สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาจนถึงวันนี้วันเสาร์วันสุดสัปดาห์
สถานการณ์ความเคลื่อนไหว เดินทางมาถึงจุดนี้แล้วครับ
เดินทางมาถึงจุดที่ พักการเมืองทุกพัก
ไม่เว้นแต่พักพลังประชารัฐซึ่งเป็นพักแกนนำรัฐบาล
เห็นพ้องต้องกันแล้ว ที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ถ้าดูหัวข่าววันนี้ก็จะเห็นว่ายกตัวอย่างเช่น
วิปรัฐบาลชูตั้งสองร้อยสสร มีนักเรียนนักศึกษาร่วมด้วยสิบห้าคน
อันนี้น่าสนใจครับว่าการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐมนูลใหม่เนี่ย
ให้กำหนดว่าเอาตัวแทนนักเรียนนักศึกษาสิบห้าคนเข้าไปอยู่ด้วย
อันนี้น่าสนใจเพราะสิทธิ์เสียงของนักเรียนนักศึกษา
คราวนี้จะได้มีผลต่อเนื่องว่าเขาอยากเห็นรัฐธรรมนูลเป็นยังไง
ไปออกความเห็นไปต่อสู้กันทางความคิดในสมาชิกสภาร่างรัฐมนูลสสร.
นี่ถือว่าเป็นสัจธรรมทางการเมืองเลยครับ การร่างรัฐมนูลใหม่
การแก้ไขรัฐมนูลใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นโดย
อยู่ดีแล้วแก้ได้มันต้องมีเหตุแบบนี้แหละ
มันต้องมาจากหนึ่งปฏิวัติรัฐประหาร สองประชาชนลุกฮือขึ้นมา จนต้านไม่อยู่
นั่นแหละถึงจะมีการร่างรัฐมนูลและแก้ไขรัฐมนูลใหม่ได้
เมื่อเป็นอย่างนี้จุดที่จะต้อง ตามหาความจริง ตามหา ข้อเท็จจริงต่อไปก็คือว่า

เพราะว่าในรัฐมนูลปีหกศูนย์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
ไปมัตราสังเอาไว้แน่นเลยเรื่องการแก้รัฐมนูล
ถ้าสวหนึ่งในสาม หนึ่งในสามตอนนี้ก็แปดสิบสี่คน
ถ้าสวหนึ่งในสามไม่เห็นด้วย
ต่อให้สภาทั้งสภาเห็นด้วยกันหมด
ก็แก้รัฐมนูลไม่ได้ แก้ไม่ได้หรอกครับ
ต้องให้สวเห็นด้วยแล้วสวจะเห็นด้วยถึงแปดสิบสี่คนไหม
นี่คือประเด็นที่สำคัญหรือจะให้ใครไปกระซิบสว
ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เห็นด้วยกระซิบอย่างนี้
สวก็น่าจะเปลี่ยนใจเพื่อที่จะเห็นด้วย ยกมือกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่สววัญชัยสอนสิริว่าไงครับ
สววันชัยสอนสิริโพสต์ผ่านข้อความยาวแต่เนื้อหาหลักๆเนี่ยมีสองสามประโยคที่เป็นประโยคทอง
สววันชัยบอกว่าสัญญาณแห่งความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง มันมาเร็วเกินคาด
สัญญาณที่สองสววันชัยบอกว่าเวลามันไล่ล่าเราเข้ามาทุกทีแล้ว
มันหมดเวลาที่เราจะขัดแย้งกันเรื่องแย่งอำนาจแล้ว
นี่ นี่คือโพสต์เฟซบุ๊กของสววันชัยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฉะนั้นต้องจับตาดูบทบาทของสวว่าจะเอายังไง
ถัดมาก็คือจะบอกว่าเรื่องการแก้รัฐมนูลเนี่ย มันมีไทม์ไลน์ของมัน ที่เราควรจะรู้ว่า
มันไม่ได้แก้กันได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพราะในรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ก็กำหนดไว้ชัดเจนว่า กว่าจะแก้รัฐมนูลได้ต้องผ่านอะไรบ้าง
หนึ่ง กว่าจะแก้รัฐมนูลมาตราสองห้าหกได้
เนี่ย เพื่อนำไปสู่การตั้งสสร ประเมินกันว่ายังไงยังไง
ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามเดือนขั้นตอนที่หนึ่งนะ
ขั้นตอนที่สอง ต้องเข้าสู่กระบวนการทำประชามติให้ประชาชนเห็นชอบ
ว่าเห็นชอบไหมที่จะให้แก้รัฐธรรมนูญ ทำประชามติครั้งที่หนึ่งก่อน
อันนี้ก็ใช้เวลาหนีไม่พ้นสามเดือน สองขั้นตอนนี้หกเดือนเข้าไปแล้ว
ถัดมา จะให้ประชาชนทั่วประเทศเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสองร้อยคน
มาร่างรัฐมนูล ขั้นตอนที่จะให้ประชาชนทั่วประเทศเลือกสสรเนี่ย
ใช้เวลาอย่างต่ำไม่ต่ำกว่าสี่เดือน
จากนั้นเมื่อได้สสรแล้วสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ก็จะมาร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ เอากันอย่างชนิดที่ว่าร่างกัน
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อนกันเลยเนี่ย ห้าหกเดือน
ห้าหกเดือนถึงจะร่างเสร็จ พอร่างเสร็จยังไงต่อครับ
เอา ร่างรัฐมนูลที่ร่างเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปถามประชาชนอีกทีหนึ่ง
ไปทำประชาพิจารณ์รอบสอง ว่าเนี่ยที่ร่างกันมาอย่างนี้
ประชาชนคิดยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ไปทำประชามติรอบสองพอทำประชามติรอบสองแล้ว
ก็จะใช้เวลาอย่างน้อยก็อีก สองสาม เดือนถึงจะประกาศใช้ได้
นี่คือเงื่อนไขเวลาไงครับทั้งหมดที่ผมว่ามาเนี่ย
ประมาณสองปีไม่ต่ำกว่านั้น ต้องทำใจกันก่อนนะ
ว่าที่กำลังคึกคักคึกคักกันอยู่จะแก้รัฐมนูลเนี่ย
เอาเข้าจริง มันไม่ต่ำกว่าสองปี
เว้นไว้แต่ว่าจะมีแรงกดดัน ที่หนักหน่วง เหมือนสมัยปีสามห้า
ที่เกิดวิก่อนจะเกิดวิกฤตพฤษภาธมิน
ช่วงนั้นล่ะ ที่พลเอกสุจินดาถูกผลักดันขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็เลยมีมวลชนไปล้อมสภาไง
ว่าให้แก้รัฐมนูลเสีย ว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้ง
เพื่อให้พลเอกสุจินดาพ้นหน้าที่ คราวนั้นแหละ แก้กันวันเดียวจบเลย
สามวาระรวดวาระที่หนึ่งเสนอให้แก้วาระรับหลักการเสร็จ
วาระที่สองแปรยติวาระที่สามโหวตแก้รัฐธรรมนูญภายในวันเดียวจบ
เพราะมีมวลชนไปล้อมสภา สถานการณ์การเมืองในขณะนี้จะเป็นยังไงไม่รู้
แต่ว่านี่เอามาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งเป็นสัญญาณที่ดีทุกพักร่วมกัน
ที่จะแก้รัฐมนูลสองให้ตามดูบทบาทของสว
สามเรื่องไทม์ไลน์ช่วงเวลาขั้นตอนมันเป็นยังไง
แล้วคอยติดตามดูกันต่อไปกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ